ผู้ชมตำรวจจับอายงได้แล้วนะอายงเป็นใครอายงเนี่ยเป็นนายทุนด้วยนะครับ
แล้วก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ
แก๊งคอลเซนเตอร์คือเป็นระดับบอสนะครับ
เป็นระดับสั่งการระดับวางแผนเจ้าของตังค์
เป็นชายชาวจีนครับคือมาลงทุนทำธุรกิจมวยในประเทศไทยบางหน้า
เครือข่ายนี้เนี่ยเป็นเครือข่ายเดียวกับที่เคยหลอกคนไทยฮะที่สูญเงินนับล้านนะคุณผู้ชม
ชุดสืบสวนตำรวจสอบสวนกลางนำหมายคดีค้ามนุษย์แล้วก็บังคับใช้แรงงาน
เข้าคุมตัวในหวงเทียนหยงหรือว่าอาหยงอายุสามสิบสามเองสัญชาติจีนได้ที่ลานจอดรถย่านรามอินทรา
อายงเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
แล้วก็มาลงทุนทำธุรกิจค่ายมวยอายงยิมและเป็นโปรโมเตอร์ด้วย
ต่อยมวยด้วยเมื่อตรวจสอบพบว่าเปิดไว้บังหน้าเพื่อฟอกเงินครับ
เนื่องจากถ้าย้อนไปเมื่อเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชม
พอไปถึงบังคับใช้กำลัง พอคุณข้ามไปนะพวกคุณข้ามไปข้ามอะไรอะ
ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยโดนบังคับให้สร้างโปรไฟล์ครับเป็นโปรไฟล์ปลอมในแอปหาคู่ดัง
ถ้ามีคนหลงกลเนี่ยก็จะส่งรายชื่อให้หัวหน้าทีมชาวต่างชาติต่อไป
โดยจะบังคับให้ทำงานวันละสิบสองชั่วโมงคุณไม่ต้องหยุดนะคุณทำทุกวันทุกวัน
ถ้ายอดไม่ถึงเป้าหรือไม่ทำงานเหรอคุณเข้าห้องมืด
ถูกทำร้ายถูกทารุณ
โกนผมบ้างทุบตีบ้างช็อตไฟฟ้าบ้าง
ถ้าอยากจะกลับบ้านเหรอไปหาเงินมาห้าหมื่นมาถ่ายตัวเองออกไป
ไปฟรีนะครับ แต่พอไปปั๊บเนี่ยเขาปรับเราเป็นเป็นหนี้ก่อนเลย เป็นหนี้เสร็จเราก็ต้องทำยอดเขาถ้าทำยอดถึงเขาก็
หักหนี้ให้แต่ตอนถึงเขาทบหนี้ไปบ่อยเขาจะมีทีมของเขาสมมติว่าเขา

สนใจก็มีการแชทคุยกันนะครับหรือโทรคุยกัน หลังจากนั้นพอตกลง
ไปก็จะมีมีคนที่ รับไปดูแลเป็นคนพาข้ามเส้นทาง
ทางธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

เครือข่ายของอายงประกอบด้วยคนจีนสามคน
มาเลเซียหนึ่งฟิลิปปินส์หนึ่งพม่าหนึ่งเมียนมานะนะเมียนมา
สามขออภัยเมียนมาสาม คนไทยสิบเอ็ดรวมสิบเก้าคนด้วยกัน
ถูกออกหมายจับทั้งหมดแล้วนะครับโดยอายงกับเพื่อนชาวจีนเป็นหัวหน้า
แล้วก็ในทุนเบื้องต้นถูกจับแล้วเจ็ดคนจากสิบเก้าคน
การจับกลุ่มเครือข่ายนี้นะครับตำรวจยังช่วยเหลือผู้เสียหายเป็นคนไทยได้เจ็ดคนด้วยนะ
หญิงห้าชายสองทั้งหมดถูกบังคับให้ไปทำงาน
เบื้องต้นตอนนี้อยู่ในความดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วครับ